ใช่เจ็บน้อยที่สุดคุณผู้ชมค่ะ

ที่บอกเลยนะจะออกเต็มตัวเต็มเลยหนึ่งทุ่มวันนี้คุณผู้ชม
ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองเมื่อเช้านี้พี่แอฟนะ
ก็บอกเหตุผลทั้งหมดไว้ค่ะว่าเพราะอะไรที่เล่น
คำขอ ตอนนี้เหมือนกับมันได้ปลด

ก็อาจจะได้ลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
จะบอกว่าทำเพราะว่าเป็นเพลงของวงสิ
ว แล้วก็ พี่ฟองเบียร์เนี่ยทางซ้ายมือเป็นคนแต่งเพลง ค่ะ
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือตรงกลางค่ะ

พี่ต้อมยุทธเลิศค่ะ เป็นผู้กำกับอืม
ก็คือเหมือน สาม องค์ประกอบนี้ทำให้แอฟตัดสินใจที่จะทำ

เพลงนี้คือบอกว่าอะไรนะว่าเป็นเพลงที่เจ็บน้อยที่สุดใช่ไหม
การถ่ายทอดความรู้สึกของผู้หญิงที่เคยเจ็บมากที่สุด

นะคะคุณแอฟเนี่ยเพลงนี้ไม่ต้องเสียน้ำตา
คุณแอฟถามผู้กำกับว่าเนี่ยจะต้องร้องไห้จะต้องบิ้วไหมจะต้องฟังเพลงไหม

แต่ว่าจะเป็นออกมาในรูปแบบไหนกับมิวสิกวีดีโอเพลงแรกในชีวิตของคุณแอฟทักษะออน
สตรองแค่ไหนเจ็บน้อยที่สุดขนาดไหน
รอชมกันคืนนี้หนึ่งทุ่มตรงนะคะ